เรียกว่าจัดเต็มแบบไม่ผิดหวังจริงนะคะ

คุณก๊อตที่เขาบอกว่าเป็นหวานใจรุ่นน้องอะเออนะคะ
พร้อมแคปชั่นสั้นได้ใจความว่า
Congratulation God นะคะ รับปริญญา
ใช่ตามภาพที่เห็นเลยนะคะก็เป็นการร่วมฉลองความยินดีปรีดานะคะ
นี่คนเขียนสคริปต์บอกว่าแฟนนุ่มเขาเป็นแฟนกันแล้วเหรอ
คิดว่าแบบรุ่นพี่ในคณะไปเต้นรับน้องอะไรอย่างนี้
แต่คุณแพทย์ก็ได้อยู่นะคะซึ่งหนุ่มก๊อตเนี่ยอายุห่างกันถึงสิบปีค่ะ
หลังวันนี้คือวันซ้อมใหญ่นะคะรับจริงวันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนค่ะคุณผู้ชมนะคะ
เป็นไงคะจัดเต็มมากนะคะเรียกว่าเสริงทั้งหมดกี่นาทีรู้ไหม
เท่าไหร่จ๊ะ คุณแม่แข็งแรงมากค่ะ สามนาทีครึ่งค่ะ
ตั้งดูเนี่ยหอบค่ะพูดไม่ทันไรค่ะคุณผู้ชม
เราไปชมเต็มกันดีกว่าค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับ บัณฑิตก็ด้วย เขาก็ดูไม่เหนื่อยนะพี่แจ๊ค แต่ตอนนี้นะคะก็ยาดมยาหม่องก็เข้าแล้วนะคะ นี่คือเสร็จจากงานรับปริญญา
พี่แพทย์ต้องมีอีเวนต์งานลำหน้านาคแน่นอนถ้ามันขนาดนี้นะแหมเป็นคนที่สุดๆกับทุก